เช้ามาก

งานเช้าก็จะมีแขกผู้ใหญ่

ตื้นตันเราก็ดีใจ เพราะว่า
ว่าพอเป็นงานที่ทุกคนมายินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ

อย่างเวลาที่คุณแม่คุณพ่อให้พรแล้วก็คุณยายให้พร
ก็รู้สึกแบบกั้นน้ำตาไม่อยู่
แล้วก็แบบเวลาคุณพ่อคุณแม่ให้พรคุณยายให้พร
รู้สึกแบบเหมือนเรารู้สึกดี
อะไรเงี้ยครับ วันนี้เหมือนเป็นวันที่ เราได้เริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่กับคุณนาน่าด้วยอะไร
แล้วก็มีญาติพี่น้อง มามาร่วมแสดงความยินดี
มีเพื่อนๆมี ครอบครัวทั้งสองฝ่ายมาร่วมแสดงความยินดี
ก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็รู้สึก ดีใจมากๆเลยสำหรับ สำหรับ คำอวยพร
คำอวยพรครับ พี่นาน่าเมื่อเช้ามีร้องไห้บ้างไหมคะซึ้งสุด ซึมๆค่ะ มีนิดนึงตอนที่เขาเดินเข้ามารับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำมั่นสัญญาอะไรอย่างงี้
แอบอยู่ตรงที่เขาเดินขันหมากอะไรเงี้ยยังเห็นได้ยิน
เขาร้องเพลงอะไรเงี้ยก็รู้สึกอยากจะไปเห็นข้างหน้าแต่ไม่เห็น ค่ะก็เลยนั่งอยู่ข้างหลัง
ถึงจะเช้าแต่ก็ยังจำได้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือผมกับคุณนาน่าไม่ได้ สวีทหวานแหววอะไร
แต่ว่าก็บอกกันว่าไม่ว่าชีวิตเราจะเจออะไร
แต่ก็สัญญาว่าจะ จับมือกันไว้แบบนี้จะไม่ปล่อยกันไปไหนครับ
เหมือนอย่างที่เขาไม่เคยปล่อยมือผมไปไหน
ก็สัญญาว่าจะไม่ปล่อยมือเขาเหมือนกันครับ
ตอนนั้นนะครับตอนนั้นยังไม่มี

เออสู้ต่อไปสู้ไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ เมื่อเช้าเจ้าบ่าวด่านแต่ละด่านโหดไหมคะแต่ละประตู

ด่านไหนโหดโอ้โห จริงๆ
จริงโหดทุกด่านครับแต่ว่ามีเพื่อนเจ้าบ่าวดีครับ

ผ่านไปได้ด้วยดีครับแล้วก็จะมีเสียเสียซองเยอะ
แต่ก็สนุกดีครับเพราะว่าเราเตรียมจริงๆเราเตรียมซองมาเยอะมาก
แล้วก็แบบ ประตูสองสามประตูแรกเนี่ยเขาเอาแค่แค่ประตูละซอง
ตอนท้ายๆก็เลยเหมือนแจกซองแบบเพิ่มเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบ

ไม่ได้แบบไม่ได้แบบซองเงิน

ก็ตามสมฐานะของคุณนาน่า
แต่ว่าขออนุญาตไม่ไม่เปิดเผยแล้วกันครับ

แต่ก็มีเงินสดจำนวนนึง
มีที่ดินสองแปลงแล้วก็มีแหวนเพชรแหวนมั่น

เพชรวงเล็กๆ
แล้วก็เอิ่มมีเครื่องเพชร
ก็มีจะมีเครื่องเพชรที่เป็นเครื่องเพชรชุดใหม่
แล้วก็มีเครื่องเพชรที่เป็นของคุณย่าครับ
คุณหญิงเพลินเทพหัสดิน ณ อยุธยาที่ก่อนคุณย่าจะเสีย
คุณย่าได้ เรียกหลานทุกคนไป เข้าไปหา
แล้วก็บอกว่าสำหรับหลานชายก็คือจะให้เครื่องเพชรมาชุดหนึ่งเป็น
เป็นต้มหูหยกแล้วก็ล้อมด้วยเพชรอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือเป็นเป็นของเก่าของคุณย่าเนี่ยแหละครับ
แล้วก็คุณย่าก็พูดไว้ว่าก่อนก่อนคุณย่าเสีย
คุณย่าบอกว่าเครื่องเพชรชุดนี้เอ่ออยากจะให้
ให้เอามา เอ่อไว้เป็นเป็นสินสอดทองมั่นเวลา
ขอภรรยาแต่งงานครับ
ซึ่งก็วันนี้ก็ได้ทำตามความตั้งใจของคุณย่า

รู้สึกยังไงคะเพราะว่า

รู้สึก ตื้นตันนะคะก็

ก็จะเก็บรักษาไว้อย่างดีเลย

อ่าเขาเป็นคนน่ารัก เป็นคนรักครอบครัว
แล้วเขาดูแลครอบครัวเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะ
ภูมิใจค่ะ
มั่นใจด้วยว่าจะเป็นแบบว่า ใช่ค่ะ ก็

สำหรับผมสิ่งที่ผมประทับใจใน ตัวคุณน่าครับก็

พี่ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าแบบทุกคนเคยรู้สึกไหม
แต่ว่าเวลาที่เราเจอคนที่มีมีเอ่อมีมีรังสีของความใจดีอะครับมีแบบ
เขาเป็นคนมีความมีความจิตใจดีแล้วมัน
มันออกมาเป็นแบบ ออร่ารอบๆตัวแล้วมันรู้สึกได้จริงๆว่าแบบ
คนนี้เป็นคนจิตใจดีน่ารักแล้วแบบเหมือนเป็นคนคั่วบวกอะครับ
ผมอยู่ใกล้เขาแล้วผมรู้สึกว่าแบบ เราเรามีความสุขแล้วเราเราจาก
บางทีเรื่องบางเรื่องที่เราคิดลบอะไรอย่างนี้ครับเขากลับทำให้เราคิดในอีกมุมหนึ่ง
ที่ทำให้เราสบายใจขึ้นโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเออเราตะขิดตะขวงใจหรือพยายามฝืนตัวเอง
เขาไม่เคยพยายามจะเปลี่ยนคนรอบข้างเขาเลยแต่ว่าเขาจะใช้ความรักแล้วก็ความ ความ ความใจดีของเขาอะครับ
แบบเอาชนะทุกอย่างอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ที่สนิทกับน้าน่าจะน่าจะสัมผัสได้ว่า
น่าเป็นคนจิตใจดีจริงๆแล้วก็เขาเป็นคน
คิดถึงคนรอบข้าง
แล้วก็พอได้เจอเขารู้สึกว่าแบบก็ไม่อยากจะปล่อย ให้ไปไหน

ก็ตั้งใจกันไว้เลยว่าว่าจะว่าจะมีมีน้องเลยครับ
เพราะว่าก็โตกันทั้งคู่แล้ว
แล้วก็จริงแล้วสาเหตุที่เราแต่งงานกัน

ไปเลยไหม เที่ยวก่อน

ตอนนี้เขายังห่วงเที่ยวอยู่นิดๆแต่ว่าแบบแต่ว่าอีกใจหนึ่งเขาก็เขาก็อยากจะรีบมีแล้วอะไรเงี้ย
ก็แบบก็คงจะคงจะปล่อยธรรมชาติดูก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิด ติดหรือไม่ติดยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูใน
แต่ว่าตอนนี้ก็คือพอแต่งงานเสร็จเราก็งานเราก็ไม่ค่อยได้หนักเท่าไหร่ปลายปีนี้
ก็อาจจะมีไปไปฮานีมูนกันแต่ยังไม่ได้แบบว่า ตกลงกันว่าจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คงจะปล่อยธรรมชาติไปลองดูว่าถ้าเกิดมาก็มา ถ้าเกิดยังไม่มาก็แสดงว่าเขายังไม่มา
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ สองครับ ผู้หญิงคนผู้ชายคน สอง
แต่ว่าคุณน้าเขาบอกว่าผมก็ถามเขาบอกว่าเอองั้นเราทำแฝดเลยดีไหมแบบผู้หญิงผู้ชายทีแบบทีเดียว
เขาก็บอกว่าไม่เอาเขาอยากมีทีละคนอยากจะแบบค่อยให้ความรักทีละคนอะไรอย่างนี้
สวัสดีท้ายปี

เรือนหอจริงๆก็เอ่อเป็นบ้านหลังที่อยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับก็ก็สร้างด้วยกันมาเนาะเราสร้างด้วยกันมา
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจริงๆก็คือ ที่เราแต่งงานเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้ว
ทั้งเรื่องบ้านเรื่องอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องงานเรื่องอะไรที่มันค่อนข้างลงตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้กี่ปีแล้วคะ อ๋อ เอ่อบ้านเหรอครับ

คบกันสี่ปีจะห้าปีแล้วเนาะ
ก็ ตัดสินใจซื้อบ้านกันตอนที่เราคบกัน ตอนที่ยังเป็นแค่แฟนกันอยู่นะฮะแต่ว่าเหมือน ไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจ
รู้ว่าเราอยากอยู่กับคนนี้ แล้วก็แบบอยู่ดีๆก็ไปซื้อบ้านของเขาเฉยเลย
เป็นแค่แฟนหรือเป็นว่าที่ภรรยาอย่างเดียวสำหรับผมเนี่ย
คุณนาน่าเป็นเป็นเหมือนคู่ชีวิตที่
ที่เป็นได้ทุกอย่างเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้ง
น้องเป็นทั้งเหมือนแม่อีกคนนึงด้วยบางบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แบบรู้สึกว่าเขาเป็นให้เราได้ทุกอย่างจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มันมันมากมากกว่าคำว่า

วันนี้ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนมากนะครับ